ถ้าเกิดจะปลดล็อกผ่านทางตันจริงนะตามแถลงการของพักเพื่อไทย
วันนี้ที่คุณหมอชนน่านอ่านตอนแถลงข่าวเนี่ยเริ่มต้นใหม่ร่วมผ่าทางตันหาทางออกให้ประเทศ
คือไม่มีก้าวไกลเนี่ยมันจะปลดล็อกเรื่องที่ว่าไม่มีเสียงสวกับเสียงสสซีกอื่นที่เขาจะมาสนับสนุนใช่ไหม ค่ะ
แต่ถ้ามีสองลุงมันก็จะไปติดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่เขาไม่ไม่ชอบในพรรคของทางฝั่งของสืบทอดอำนาจ ของขั้วเผด็จการเก่า
สูตรนี้ก็มีคนจัดที่ตั้งชื่อว่าสูตรมองโลกสวยของพักเพื่อไทย
กับที่คุณชูวิทย์ให้ชื่อว่าสูตรหลังหัก
ครับนี่คือหักหลังทุกฝ่ายอะไรนั่นน่ะเหรอ
เนี่ยเอาเป็นว่าตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะถ้าเป็นสูตรผ่าทางตันเนี่ย
สูตรเพื่อไทยไม่มีก้าวไกลไม่มีสองลุงเนี่ยนะครับ
แล้วคุณเศรษฐาเป็นนายกเท่ากับว่าในซีกของพักเพื่อไทย
ถ้าเชิญกันมาได้นะฮะก็จะมีสองร้อยหกสิบหกเสียง
ค่ะ อ่าซีกของฝ่ายค้านนะครับ
ไม่รู้ว่าเขาจะแยกกันแต่ละพักเป็นเอกเทศหรือเปล่า
ว่าก้าวไกลจะแยกเป็นเอกเทศออกมาจากฝ่ายค้านอีกทีนึงนะ
แต่เสียงรวมกันแล้วเนี่ยจะมีสองร้อยสามสิบสี่เสียง
คำถามก็คือว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีต้องใช้สามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียง
ค่ะ พักก้าวไกลถ้าเกิดไม่โหวตให้กับทางพรรคเพื่อไทย
จะถึงไหม สองร้อยหกสิบหกเนี่ย อืมนั่นน่ะสิ
ถ้าบวกกับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะคุณอรัชพร
อ่าสองร้อยหกสิบหกบวกหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเดี๋ยวผมลองบวกหน่อย
สี่ร้อยสิบเจ็ดหรือเปล่าคะ สี่ร้อยสิบหก ใช่ไหม
สี่ร้อยสิบหกหรือสิบเจ็ดเนี่ยเอาเป็นว่าถึง แน่นอน สี่ร้อยสิบเจ็ดค่ะ
ถึง อ่า สองร้อยหกสิบหกบวกร้อยห้าสิบเอ็ดใช่ไหมคะ
สี่ร้อยสิบเจ็ดค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นเสียงถึงถึงโหวตนายกเนี่ย
เสียงถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าแน่นอนได้เป็นนายกแน่ ค่ะ
แต่ถ้าก้าวไกลไม่โหวตให้ อ่า อ่า ก็ต้องพึ่งเสียงสวใช่ไหม
ก็ต้องใช้เสียงทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าเสียง
หนึ่งร้อยเก้าเสียงจากสองร้อยสี่สิบเก้าของสว
นอกจากทางซีกของพลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติ ค่ะ
จะโหวตให้ โดยบอกว่าแคนดิเดตนายกคือคุณเศรษฐาของเพื่อไทยเนี่ย
ตอบคำถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ชัดเจนเคลียร์
เพื่อที่จะโหวตให้กับ เสียงข้างมากของสภาผู้แทน
ถ้าเกิดได้เสียงของพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติมาเนี่ย
สองพรรคนี้ก็เจ็ดสิบหกเสียง เจ็ดสิบหกเสียงเท่ากับว่าคุณก็ขาดอีกเท่าไหร่เอง ค่ะ
หนึ่งร้อยเก้า ลบเจ็ดสิบหก ขาดสามสิบสามเสียง อื
ต้องไปหาสวสามสิบสามเสียงมาเติม อ่าหรือถ้าเกิดเพื่อไทย ค่ะ
สามารถจะไปเชิญไปคุย รวมไทยอ่า อ่าไทยสร้างไทย อืม
หกเสียงเข้ามาอยู่ร่วมได้เนี่ยมันก็จะใช้เสียงเนี่ยน้อยลงอีก
ใช่ไหมสำหรับเสียงสนับสนุนที่จะต้องไปหาเพิ่มจากสว
คือถ้าสวเขาบอกเขาไม่ติดใจเลยเพราะไม่มีก้าวไกลแล้วเนี่ยค่ะ
เขาเทให้หมดเลยเนี่ยเกินหนึ่งร้อยเก้าเสียงก็เป็นนายกได้ อืม
เพียงแต่ว่าพอไปเป็นรัฐบาลแล้วด้วยสองร้อยหกสิบหกเสียงเนี่ย
อาจจะมั่นคงเพียงพอเสถียรภาพจะมากน้อยขนาดไหนเนี่ยอันนี้ต้องรอดูกันต่อไป
ใช่ค่ะหลายคนก็เป็นกังวลนะคะว่ามันจะปริ่มเกินไปไหม อ่า
แต่ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย